ไปดูเรื่องของเนี่ยที่คุณวรพรโปรยไปนะครับ

คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเปิดหน้าอกนะครับ

ตอนนี้ชาวแม่ริมเขาบอกว่า

นี่แหละครับตอนนี้ตำรวจนะฮะตั้งสามข้อหานัก

ที่ถ่ายคลิปขับรถพาเธอมาด้วยนะครับ
เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยครับ

เปิดเผยคลิปสาวที่มีรอยสัก

บอกว่าหนีโควิดมาจากกรุงเทพมาอยู่เชียงใหม่
มาจัดโปรโมชั่นเอาใจเอฟซีซะหน่อย
มีผู้ชายนะครับซึ่งเป็นเอฟซีของเธอเนี่ยนะฮะ
เดินเข้ามาทักทายแล้วก็

เธอก็เปิดหน้าอกฮะ
ให้ผู้ชายคนนั้นก้มลงมากระทำอนาจารย์ก็แล้วกันนะ

คืนความสุขให้ เอฟ ซี

ในอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
สืบทราบจนทราบตัวผู้หญิงคนนี้แล้วนะครับ

ทั้งคู่เนี่ยอยู่ที่อำเภอฝางครับ
ก็ได้เรียกให้มารับทราบข้อเก่าหา
เมื่อสิบโมงที่ผ่านมานี้เอง
นางรัชดาพรและนายบินนะฮะ
แฟนนุ่มเนี่ยเดินทางเข้ามาพบ

หลังก่อเหตุจอดรถแล้วเปิดหน้าอกนะฮะ
ให้แฟนคลับกระทำอนาจารย์ต่อหน้าอกของเธอ

นางรัชดาพรหรือแล้วก็ในบินเนี่ยนะ

บอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะก่อเหตุหรอก
ที่ทำไปเพราะต้องการทำคอนเทนต์เท่านั้น
ปกติเนี่ยจะมีกลุ่มลับอยู่นะครับ

คืนความสุขให้ เอฟ ซี หรือแฟนคลับของเธอ

เสียภาพลักษณ์อันดีงามครับ
นี่พวกผมผิดครับผมยอมรับครับแต่แต่ คนที่ทำนะครับ

สองเดือนครับ อ๋อ หมายความว่าใครทำอะคะ น้องน้อง

ในการมีเพศสัมพันธ์แบบอื่นด้วย
แบบอื่นด้วยผมใช้ละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจดีกว่านะครับ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแม่ริมนะฮะตั้งข้อกล่าวหา

เดี๋ยวจะเอามือถือของทั้งสองคนมาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง

ในพื้นที่เชียงใหม่อีกหรือเปล่า

ถ้าได้ยินแล้วก็อาจจะไปพบตำรวจได้นะฮะ

แล้วก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุแบบนี้ที่แม่ริม

ก็โทรศัพท์มาสอบถามบางราย เขาแซวกันนะฮะ
บอกโอ้แม่ริมมีนมเย็นด้วยเหรอ?
นะครับอันนี้คือข่าวที่เขาพูดกันนะฮะ
ก็ชาวบ้านยังฝากให้ตำรวจช่วยออกดูแลหน่อยนะครับ
ตรวจตาพื้นที่โดยเฉพาะช่วงกลางดึกแล้วก็ใกล้สว่าง
จะมีกลุ่มวัยรุ่นมา จับกลุ่มนะครับ
อาจจะมีกิจกรรมทางเพศในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งด้วย

ซึ่งชาวบ้านที่เห็นเป็นประจำเนี่ยนะเล่ามาแบบนี้

พนักงานสอบสวนสพแม่ริมคัดค้างการประกันตัว
ผู้ต้องหาทั้งสองคนเนื่องจากคลิปก่อเหตุ
ที่มีออกไปเนี่ยนะฮะก็ เกิดความเสื่อมเสียนะฮะ
ประกอบกับผู้ต้องหาเป็นคนต่างพื้นที่กลัวจะหลบหนีด้วยครับ